จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีชาวบ้านเขาไปทิ้งขยะ
แล้วไปเจอศพเด็กทารกคือแม่เนี่ยคลอด
แล้วก็เอาลูกไปทิ้งเอาไว้คุณผู้ชมสักประมาณเจ็ดแปดเดือนได้นะ
ซึ่งก็ถือว่าคือยังไม่ถึงกำหนดคลอด
แต่มันเป็นการคลอดก่อนกำหนดอายุคันเจ็ดแปดเดือน
ชาวบ้านก็ไปเห็นก็โอ้โหลุมสาบแช่งแบบ
ทำไมแม่โหดร้ายขนาดนี้ทำไมถึงเอาลูกตัวเองมาทิ้งได้แบบนี้นะ
ตำรวจโรงพักช้างเผือกเมืองเชียงใหม่เนี่ย
เวียงบัวอำเภอช้างเผือก

ก็รุดไปตรวจสอบนะครับไปพบกล่องกระดาษอยู่กล่องหนึ่ง
เปื้อนเลือดด้วยเนี่ยฮะคุณผู้ชมดูสิครับต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนะฮะ
ในกล่องเนี่ยมีซากของเด็กทารกอายุคัน เจ็ดแปด เดือนนะ
อยู่ข้างในชาวบ้านไปเจอก็อุ้มออกไว้ข้างนอกก่อน
แล้วก็แจ้งตำรวจให้ไปชนสูตรเบื้องต้นก็เป็นอายุ เจ็ดแปด เดือนจริง
แล้วก็เป็นซากของทารกเพศหญิงยังมีสายรกติดอยู่ที่สดืออยู่เลยคุณผู้ชม
แพทย์ก็คาดว่าน่าจะเพิ่งคลอดออกมาไม่นานเกินห้าชั่วโมง
แล้วก็เสียชีวิตนะครับแล้วก็ต้องการนำศพเนี่ยเอามาทิ้งนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็เก็บศพเด็กไปผ่าพิสูจน์ก่อนนะครับว่าเป็นการเสียก่อนคลอดหรือว่าเสียหลังคลอดนะครับ
สอบถามนางหลวงผู้ไปพบซากของเด็กทารกคนแรกบอกว่า
นางหลวงเนี่ยเข้าไปหาของในถังขยะเอานำไปขายก็คือเป็นคนหาของกงของเก่าเนี่ยนะครับ
จากนั้นก็มีการเปิดถุงดำในขยะไปพบกล่องกระดาษอยู่กล่องหนึ่งเปิดดูข้างในอ้าวมันเป็นซากศพของเด็กทารก
ก็เลยรีบนำออกมาไว้ด้านนอกแล้วก็แจ้งตำรวจเข้าไปตรวจสอบ
สันนิษฐานบอกว่าน่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นรักสนุกแล้วตั้งคันขึ้นมา
ตัวเองไม่พร้อมคุณผู้ชมก็เลยไปทำแท้งเถื่อน
ทำเสร็จหรือเป็นการคลอดออกมาเองโดยที่ไม่รู้ตัว
หรือว่าเป็นการตั้งใจทำให้คลอดออกมาก่อนกำหนด
แล้วก็เด็กเนี่ยเสียชีวิตสุดท้ายก็นำใส่กล่องแล้วก็ไปทิ้ง
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดต่างที่รอบถังขยะเนี่ย
จุดที่พบซากทารกเนี่ยตอนนี้ตรวจสอบอยู่
แล้วก็ประสานไปยังสถานพยาบาลว่ามีผู้หญิงคนไหนไปรักษาอาการตกเลือดหรือเปล่า
เพื่อจะได้มีการสอบสวนสืบสวนตามหาแม่ใจร้าย
รายนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

อาจจะมีกรณีเหมือนกันที่บางทีอาจจะเกิดความผิดปกติ
คลอดเองกระทันหันโดยไม่ตั้งใจแล้วลูกตายไม่รู้จะทำยังไง

เพราะว่ามีหลายคนเหมือนกันที่ไม่รู้ว่าทำตัวไม่ถูก
ว่าต้องทำยังไงต้องไปแจ้งความหรือต้องอะไรอย่างไร
นะคะก็เดี๋ยวทางโรงพยาบาลก็ต้องให้ความรู้กันด้วยเนาะความเข้าใจต่าง